คุณผู้ชมคะมีครอบครัวที่สมุทรสงครามครอบครัวหนึ่งนะคะ
มาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าอยากที่จะร้องเรียนโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
คือแม่และยายคู่หนึ่งนะคะบอกว่าพาลูกสาววัยสามขวบ
ลูกสาวกับหลานสาวเนาะวัยสามขวบมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ด้วยโรคหัวใจปรากฏว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตประเด็นที่อยากร้องเรียนก็คือว่า
หนึ่งโรงพยาบาลไม่มีเหตุผลชัดเจนและสองปัดความรับผิดชอบ
รายงานเรื่องผลการรักษาไม่ตรงกับสาเหตุการเสียชีวิต แต่วันนี้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
ถูกต้องค่ะฟังนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือน้องเจลนะคะน้องเจลเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุสามขวบค่ะ
น้องเสียชีวิตในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมหลังเข้ารับการรักษาโรคหัวใจ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งหลังจากที่น้องเจลเสียชีวิตเนี่ย
คุณหมอที่เป็นคนรักษาไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้กับแม่และยาย
น้องเจลเสียชีวิตได้ยังไง อันนี้ทางแม่กับยายของเด็กเขาบอกนะ
ถูกต้องค่ะซึ่งตอนนี้ศพน้องเจลยังถูกบรรจุอยู่ในโรงเย็น
อยู่ในสาราการประเรียนของวัดดาวโด่งในอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะคะ
ครอบครัวบอกว่าถ้าไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดว่าน้องเสียชีวิตจากอะไร
จะไม่ชาปนกิจเด็ดขาดแต่ล่าสุดสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
แถลงข่าวแถลงการออกมาแล้วนะคะเป็นแถลงการลายลักษณอักษรเลย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับแถลงการของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
เรื่องผู้ป่วยเด็กอายุสามปีแปดเดือนเสียชีวิตเนื้อหาใจความนะครับ
ระบุว่า มีผู้ป่วยเด็กหญิงไทยอายุสามปีแปดเดือน
มารับการรักษาที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
ด้วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดซับซ้อน
ตั้งแต่อายุหนึ่งปี ต่อมามีปัญหาปอดอักเสบติดเชื้อหลายครั้ง ค่ะ
แล้วพบว่ามีความผิดปกติของลิ้นหัวใจรุนแรง และผ่าตัดในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่
สามารถกลับบ้านในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ วันที่ สอง เมษายน สองห้าหกสี่
ก็พบว่าอาการดีขึ้น ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ค่ะ
ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในสถาบันด้วยอาการไข้หายใจหอบเหนื่อยและบวม
ผลการตรวจพบเชื้อไวรัสในทางเดินหายใจ ร่วมกับภาวะหัวใจล้มเหลว ค่ะ
สิบสามพฤษภาคมผู้ป่วยซึมลงเขียวมากขึ้นมีภาวะช็อกค่าออกซิเจนต่ำเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สงสัยภาวะการติดเชื้อในกระแสโลหิตรุนแรง ได้ย้ายผู้ป่วยเข้ารักษาในหอผู้ป่วยวิกฤตทันที
เนื่องจากผู้ป่วยจะต้องได้รับยาสำคัญหลายชนิดผ่านทางเส้นเลือด
จึงมีความจำเป็นต้องเปิดเส้นเลือดดำขนาดใหญ่ซึ่งก็ใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด
หลังจากนั้นหลังเปิดเส้นเลือดได้สำเร็จ ผู้ป่วยมีภาวะเขียวออกซิเจนต่ำเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
หัวใจเต้นช้าลงเหลือสี่สิบแปดครั้งต่อนาทีทีมแพทย์จึงใส่ท่อช่วยหายใจ
และเริ่มปฏิบัติการกู้ชีพทันทีอย่างไรก็ตามผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษา
และเสียชีวิตในคืนวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในย่อสุดท้ายของแถลงการที่ออกมานะฮะ
สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ระบุว่าได้ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยรายนี้อย่างเต็มที่ตามมาตรการการรักษาในภาวะวิกฤต
ซึ่งทางสถาบันต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้ป่วยในการสูญเสียในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง

นี่ทางสถาบันก็ได้ออกแถลงการมาเรียบร้อยนะฮะ